คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของขโมยขโจรนะคะจากใต้มาที่ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
สองแม่ลูกลูกสาวอายุห้าสิบปีคุณแม่อายุแปดสิบสี่ปีค่ะจูงมือกันไปไปเที่ยวโรงพัก
ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อสร้อยทองเป็นทองคำหนักสองบาทให้คุณแม่สวมใส่
คุณแม่ก็ใส่ติดตัวนะคะเดินไปทั่วหมู่บ้านค่ะไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
แต่คนร้ายหัวขโมยมาใช้บริการถึงที่เลยนะคะเพราะว่าบุกเข้ามาที่บ้านในห้องนอนของคุณยาย
ซึ่งคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียวเพียงลำพังเอาไปเลยค่ะทั้งสร้อยคอทองคำหนักสองบาท
พระที่เลี่ยมทองดูสิใจดำใจดำกับคนแก่ก็ยังทำได้
นี่นะคะลูกสาววัยห้าสิบปีค่ะชื่อว่าคุณสิริพรเจริญผลพร้อมกับคุณแม่ก็คือ
คุณแม่ชดบัวลอยวัยแปดสิบสี่ปีนะคะสุดท้ายตัดสินใจบอกว่าไม่ทนแล้วค่ะ
ไปแจ้งความที่โรงพักพระขาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลูกสาวของคุณยายเนี่ยเล่าบอกว่าถูกคนร้ายหนึ่งคนบุกเข้ามาในบ้านแล้วใช้มีดเนี่ยจี้บังคับ
เอาสร้อยคอทองคำหนักสองบาทพร้อมกับพระเลี่ยมทองเป็นหลวงพ่อปั้น
วัดพิกุลโสคันแล้วก็หลบหนีไปคือคุณยายเนี่ยเล่าบอกว่ากลางดึกของวันที่เก้า
ธันวาคมที่ผ่านมาคุณยายกำลังนอนอยู่ในห้องชั้นล่าง
ซึ่งเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น
มีคนร้ายค่ะสวมหมวกไอ้โม่งปีนเข้ามาในบ้านปีนทางหน้าต่างนะ

หลังจากนั้นใช้เชือกมัดมือของคุณยายทั้งสองข้าง
แล้วก็ใช้มีดปลายแหลมค่ะจี้บังคับบอกว่า
ซ่อนเงินอยู่ไหนถามที่ซ่อนเงิน
คุณยายบอกไม่มีหรอกเงินอะไรไม่มีหรอก
คนร้ายบีบคอค่ะจังหวะที่คนร้ายบีบคอ
เหลือไปเห็นสร้อยคอทองคำที่คุณยายแฟ้นติดตัว
แวนติดตัวสุดท้ายค่ะก็เลยกระชากสร้อยนี่แหละ
แล้วก็หลบหนีไปลูกสาวของคุณยายบอกต่อนะคะ
บอกว่าคุณแม่อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเพียงลำพัง
ส่วนสร้อยคอทองคำหนักสองบาทที่คุณแม่สวมใส่
เธอเป็นคนซื้อให้เองที่ผ่านมาคุณแม่ก็ใส่สร้อยทองเส้นนี้
เดินไปทั่วหมู่บ้านก็ไม่เป็นไรไม่ยักจะเป็นอะไร
แต่กลับมีคนร้ายเข้ามาถึงบ้านเลยค่ะ
จี้ชิงเอาไปนี่คุณไม่ใช่เฉพาะในบ้านนะ
เข้าไปในถึงห้องนอนเลยนะคะครับลูกสาวคิดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะเป็นคนที่รู้จักเส้นทางเข้าออกบ้านเป็นอย่างดี
เพราะรั้วกำแพงบ้านเนี่ยมีรั้วลวดหนามกั้นอยู่รอบบ้าน
ถ้าคนร้ายไม่ชำนาญก็จะถูกลวดหนามเกี่ยวอย่างแน่นอน
ส่วนตำรวจว่าไงตำรวจก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานนะคะ
ก็ต้องพาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสพไปด้วยนะคะ
เก็บข้อมูลต่างตำรวจบอกว่าตอนนี้พอจะรู้แล้วแหละ
เบาะแสของคนร้ายเป็นใครยังไง
เดี๋ยวจะรีบติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
คุณยายก็แก่ขนาดนี้ก็ยังจะทำกันได้นะ ใช่ค่ะ